อีกหนึ่งเรื่องราวของสาวนักสะสมสแตมป์แล้วก็เป็นนักวาดรูปมือสมัครเล่นนะคะ
โพสต์เฟซบุ๊ครวบรวมของสะสม
ที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่ากันนิกาบัวสุนทรยานกิจ
ได้โพสต์ภาพอัลบั้มรวบรวมของสะสม
เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทั้งสแตมและพระบรมศาธิสลักษณ์
ที่เป็นผลงานการวาดของตัวเอง
พร้อมกับเล่าเรื่องราวที่มาของแต่ละภาพ
ใจความส่วนหนึ่งของข้อความระบุว่า
หนึ่งในความฝ่ายฝันของผู้ที่ชื่นชอบศิลปะมือสมัครเล่นทั้งหลาย
เพื่อที่วันหนึ่งจะมีความมั่นใจพอที่จะวาดบุคคลอันเป็นที่รัก
โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ

ซึ่งคิดว่าไม่จำเป็นต้องดีเลิศตามมาตรฐานสังคม
แต่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะมีความสามารถ
เท่านั้นก็อิ่มเอิบใจอย่างบอกไม่ถูก
คุณกนิกาสุนทรยานกิจวัย สามสิบห้า ปี ซึ่งเป็นเจ้าของ เฟซบุ๊ก
เล่าถึงที่มาของการเก็บสะสมสแตม
และพระบรมสาธิสลักษณ์กับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลบอกว่า
เรียนจบทางการบัญชี ปัจจุบันมีอาชีพเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตเสื้อผ้าเด็ก
ไม่เคยเรียนศิลปะมาก่อน แต่เป็นคนที่ชอบวาดภาพ
ภาพแรกที่วาดพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชคือปีพุทธศักราช สองพันห้า
เป็นภาพวาดจากสีน้ำดูตัวอย่างมาจากพระบรมชายาลักษณ์ค่ะ
นอกจากนี้ยังชอบเก็บสะสมสแตมป์พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยเก็บสะสมมาตั้งแต่เด็กๆ และนำมาประดิษฐ์เป็นงานเย็บติดกับกระดาษขนาด หนึ่ง เมตรคูณเจ็ดสิบ เซนติเมตร
พร้อมเขียนพระราชประวัติติดไว้ที่บ้านด้วย